สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ค่ะ เชอรี่ค่ะ
มาหน้ามานะจ๊ะวันนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อเจมส์จิค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
เคมีดีเข้ากันกับทุกผู้ทุกคนเขาเลยเรียกว่าเป็นพระเอกหล่อ
เคมีสาธารณะค่ะเพราะว่าถูกจับจิ้นจับคู่กันกับดาราสาวในวงการบ่อยมากค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาก็ถูกมองว่าคล้ายนะหน้าคล้ายกับโบเมลดา
เพราะว่าเจมส์จิเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นผู้ชายหน้าหล่อหน้าสวยนะคะ
ก็มี เอฟ ซี บางกลุ่มเนี่ยเขาจิ้นกันอยู่อยากให้ว่าเจมส์จิกับโบเมลดาเนี่ยมีงานร่วมกัน
เจมส์จิเนี่ยต้องร้องเพลงคู่กับวีวีโอเล็ตค่ะการโชว์ของเขาไหลลื่นเข้ากันดีดี
เจอบทเพลงที่เซ็กซี่เยาวยวนนะคะก็เลยทำให้มีกลุ่ม เอฟ ซี
กรี๊ดเข้าไปอีกบอกว่าเฮ้ยเจมส์กับวีมันก็ฟินเหมือนกันนะเนี่ย
อะงานนี้เจมส์ยิ้มรับทุกกระแสจิ้นเลยค่ะพร้อมยินดีด้วย
ถ้าจะยกให้ตัวเองนั้นเป็นพระเอกเคมีสาธารณะค่ะ
คู่นี้ก็น่ารักดีนะคะถ้าจิ้นก็คงถูกใจแฟนคลับไม่น้อยนะจ๊ะแต่